มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยถึงแม้จะเป็นช่วงสงกราน

สุดท้ายเนี่ยเรื่องของการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย

เขายังไม่ได้สูตรที่มันชัดเจน
ตอนนี้ต้องบอกว่ากรกตหมดปัญญาแล้ว

จนแต้มไม่มีสูตรที่มันจะชี้ขาด
ว่าจะคำนวณอย่างไรก็เลยต้องไปส่งให้กับสารรัฐมนูลชี้ขาด
วิธีการคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อเพื่อป้องกัน
เพื่อให้มันสามารถประกาศผลเลือกตั้งได้นะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องของตัวเลขสอสอมันจะเปลี่ยนมันจะเคลื่อนหรือเปล่านะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่ธรรมเนียบก็มีการทำพิธีรดน้ำดำหัวขอพร
หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็พอถึงใกล้สงการแบบนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้แหละเนี่ยนะครับ
เทศกาลสงกรานพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เปิดธรรมเนียบให้คอรมอผู้นำเหล่าทัพข้าราชการสื่อมวลชน
รดน้ำดำหัวขอพรในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย
ก็ใส่เสื้อไหมสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ
ช่วงเช้าเริ่มกันด้วยการร่วมกันทำบุญตักบาท
พระสงฆ์หกสิบสองรูปตามปีนะฮะปีหกสองบริเวณที่สนามหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
จากนั้นท่านนายกรวมทั้งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พลอากาศเอกประจินจันตองพลเอกชัดชัยสาริกัญญา
ก็เปิดโอกาสให้ข้าราชการสื่อมวลชนรดน้ำดำหัวขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะที่ผ่านมา
เพราะว่าอยู่ในช่วงพระราชวิธีบรมราชาพิเศษ
ถือเป็นพิธีมหามงคลของคนไทย
อยากให้สืบสารประเพณีไทยอันดีงามเอาไว้ให้นานที่สุด
ประเทศครับ เราไม่ทำให้เมืองสงบเรียบร้อย การลงทุนการค้ามันมีปัญหาเข้าไปอีก
ทั้งในประเทศต่างประเทศมันก็ไม่มีเงินหาเงินไม่ได้
หาเงินไม่ได้จะทำยังไงอะนะเพราะเราเราไม่ช่วยกันไม่ได้ต้องช่วยกัน
เพราะฉะนั้นขอให้ลดความขัดแย้งกระทบกระทั่งให้มากที่สุดนะ
อโหสิให้กันและกันไปในช่วงสงกรานใช่ไหมช่วงปีใหม่ไทย
นะใครมีหน้าที่ตรงไหนเขาก็ทำตรงนั้นผมก็ผมก็เชื่อมั่นนะว่าทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อยนะ
พระสยามเทวาธิราชแล้วก็ทุกพระองค์

วิธีการคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลแล้ว โดยจะเสนอให้ที่ประชุมของศาลพิจารณาหลังสงกรานต์
โดยกรกตได้มีมติเอกฉันส่งเรื่องให้กับสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยชี้ขาด
ว่าพักการเมืองที่ได้คะแนนต่ำกว่าจำนวนสอสอพึงมี
สามารถได้รับการจัดสรรบัญชีเป็นสอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคนได้หรือไม่
และการดำเนินการลักษณะนี้ถือว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
หลังหารือกับทางกรรมการร่างแล้วพบว่า
หากไม่นำพักที่ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเหล่านี้มาคำนวณแล้วด้วยเนี่ย
ก็ทำให้ไม่สามารถจัดสรรสอสอบัญชีรายชื่อได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ซึ่งอาจทำให้ไม่สามารถประกาศผลการเลือกตั้งได้เพราะว่าอาจจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็ต้องรอนะว่าสารท่านจะว่าอย่างไรนะครับ